มาดูเรื่องคนที่เขาทำมาหากินสุจริตโปร่งใส

พี่ต้นน่าจะอยากไปซื้อ ส้ม โชกุน เขาบอกว่าสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแต่ที่ว่าสวยเนี่ยแม่ค้านะนี่ นี่แล้วเธอบอกว่าเธอเป็นแม่ม่ายลูกสอง เออเพิ่งจะเป็นแม่ม่ายป้ายแดงหมาดๆซะด้วย เพิ่งเลิกกับสามีเลยเหรอ ฮะ อะ นี่ ค่ะ เพิ่งเลิกกับสามีด้วยเหรอ
บอกเลยเขาบอกว่านี่ฮะทำให้คนที่ขับรถผ่านไป
ผ่านมาต้องจอดเอี๊ยดเลยเบรกไปซื้อส้มเลย

โอ้โหหลายคนผ่านไปก็ต้องจอดแวะด้วยความที่ส้มก็น่ากิน
แล้วก็แม่ค้าเขาก็สวยใส่สายเดี่ยวด้วยนะฮะ
เจ้าของร้านคุณกวางนะคุณวันนิดาแก้วเจิมบอกว่า

เพิ่งเป็นแม่ม่ายป้ายแดงลูกสองหมาด
ตอนแรกเกิดขายเปิดร้านขายน้ำปั่นอยู่หน้าบ้าน
ร้านขายน้ำปั่นมาขายส้มดีกว่า
ราคาก็เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วแต่ขนาดนะ
รสชาติหวานหอมอมเปรี้ยวอะไรอย่างนี้อร่อย
เธอพูดเองนะว่าอร่อยเหมือนแม่ค้าเลย

แต่ละวันขายได้สามสิบถึงห้าสิบกิโลนะฮะ

มันเริ่มมีปัญหาเพราะว่าคนที่ขับไปเนี่ย

แต่คันไหนที่คุณภรรยาคุณแม่บ้านคุณแฟนนั่งมาด้วย
เริ่มมีปัญหาเพราะ
เธออย่าลงนะเดี๋ยวฉันลงไปเอง
คือสั่งให้สามีคือคนขับเป็นผู้ชายเนี่ย
ลงจากรถเดี๋ยวฉันลงไปเอง
เพราะเดี๋ยวเธอลงไปเธอจะไปแอ้วอะไรกับคนขายส้ม

ไปด้วยกันเริ่มมีปัญหาไม่ให้ไม่ให้สามีลง
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็แหม่ก็สวยขนาดนี้นะฮะ

มีทั้งขายหน้าร้านขายออนไลน์ต่างมากมาย
บอกว่าสนใจก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับ
นี่ส้มโชกุลน้องกวางขึ้นเบอร์โทรให้แบบนี้

เบอร์โทรหน้าจอพี่ต้นโทรไปสั่ง

ไม่มีปัญหาเอาสัก สามสิบ โลมีไหม

คือเดี๋ยวนี้เวลาจะขายของธรรมดาไม่ได้แล้วเหรอ

กิมมิค ต้องมีอย่างนี้นะฮะ